นี่คือแต่ถ้ามีอันนี้นะ ไม่ต้องเลี้ยงหมาแล้วอะไรฮะ

คุณบอกมา เดี๋ยวเดี๋ยว ถามจะไม่อยากพูดเลย ใส่ดีใส่ ใส่แล้ว
กระเทย เดี๋ยว เหมือนยาย
กูอะ

และอันนี้ก็คือลูกแก้วคริสตัล

ถ้าจอดที่ใครจะพูดความจริงทั้งหมด ถาม

ซ่อนเงินเมียไว้ที่ไหน ไว้ในรถอีก เที่ยวอาบ
อบนวดล่าสุดเมื่อไหร่ ก่อนไป
ใช่ กระจกยันแปดเหลี่ยม อุ้ยเชื่อถือไม่ได้หรอก
ลวง มันเหลี่ยมจัด อันนี้ไล่สิ่งไม่ดีออกไปเชื่อผมไล่สิ่งไม่ดีออก
ถูกสุด หนูก็ว่าอันนี้ กระจกยันแปดเหลี่ยมที่
พี่ไม่ได้เลือก แปดสิบเก้า บาท ลูกแก้วคริสตัลที่พี่ไม่ได้

เก้าสิบเก้า ราคามงคล
ที่พี่อุ๊ดเป็นต่อและพี่ธงทองเลือกต้องถูกกว่า แปดสิบเก้า บาท ถ้าแพ
งกว่า แปดสิบเก้า บาทเกมจบเลยนะคะกลับบ้านมือเปล่าและราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เจ็บมันสองแสน แต่ ทำไมมันถูกจังเลยอะ พี่ คะพี่
เราคิดว่าเนี้ยร้อยประมาณร้อยกว่าบาท
สองร้อย แต่ถูกมากอะ

พี่อู๊ดนี่เพื่อนตอบมากี่ข้อแล้ว โอ้สามสี่ห้า

พี่บอลเก่งนะ ใครได้เป็นเมียล่ะ มาเลย
นับว่าถาคุณเป็นคนที่โชคดีมาก
พี่คะ พี่ตัวช่วยพี่ยังอยู่ มา
ตอนนี้พี่สะสมไปแล้วพี่ผ่านมาแล้วค่ะข้อที่
ห้า ตอนนี้พี่สะสมไปแล้วค่ะ สองหมื่นห้าพัน บาท

แต่พี่มีความรู้สึกว่า รายการนี้มันเข้าทางพี่
ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้น

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นห้าพัน บาท
คำถามข้อต่อไปเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

Come on come on come on come on come on มาค่ะ พี่จ๊ะพี่จ๋า
พี่จ๊ะพี่จ๋านี่คือผลิตภัณฑ์ตราข้าวทองทั้งสามแบบ
อันแรกเป็นเม็ดผักชีหนึ่งร้อยกรัม
อันที่สองเป็นอบเชยหนึ่งร้อยกรัม
อันที่สามเป็นโป๊ยกักหนึ่งร้อยกรัม

เป็นคำถามข้อที่หกของพี่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์จากข้าวทองทั้งสามแบบนี้แบบไหน
ราคาถูกที่สุดกันละจ๊ะพี่จ๊ะพี่จ๋า

เม็ดผักชีอบเชยโป๊ยกักเท่ากันหมดร้อยกรัม

พี่เคยเอาไปใส่น้ำซุปอะไรไหมฮะ

ค่ะ กินปุ๊บเนี่ยเหมือนรู้สึกว่าอยากจะหอน

ลูกชิ้นพี่ไม่มีแป้ง

พี่รู้สึกตลอดเลยอะเรา รู้สึก เก่งนะ มันมัน
มันเป็นอุปกรณ์ที่ให้กลิ่นทั้งสามอันเลย

ใส่ในน้ำ ซุป โปยกักร้อยกรัม อบเชยร้อยกรัม เม็ด ผักชีร้อยกรัม ร้อยกรัม อบเชยร้อย กรัมตอบเลยดี

เพราะว่าไอ้แบบเนี้ยเราเห็นมาเยอะแล้ว

ของมีคุณภาพ แต่ ที่ผม ตาข้าว ทอง
คิดว่าราคามันจะเบียดเบียดกันหน่อยเพราะว่ามัน มันร้อยกรัมเท่ากัน
แต่ที่มองตอนนี้ อยากใช้ตัวช่วย

พี่อู๋หนูว่า น่าจะเป็นข้อหนึ่งอะ จะ ใช้ไหมผมจะ

ลองวิเคราะห์กันก่อนไหม ทำไม
ทำไมพี่ทงถึงคิดว่าเม็ดผักชีร้อยกรัมราคาถูกที่สุด
พอดูแล้วเนี่ยเม็ดผักชีมันน่าจะหาง่ายสุด
ผักชีเนี่ยมันมันเป็นอันเดียวก็จริงอะแต่มันหายากเหมือนกันนะ
ต้นผักชีมันมีมากจำนวนมากกว่าคนที่ลงปลูกไม่เป็นไร

เลย ไม่ต้องคุยกับกู

ตัวช่วยตัวสุดท้ายค่ะของพี่ทงทงและพี่อู๊ดค่ะ

พี่คะ พี่ จะตอบอะไรบ้างคะพี่ ตอบได้สอง ครั้ง
เพราะมันเท่ากันหมดเนี่ยร้อยกรัมร้อยกรัมร้อยกรัม

พี่ธงตอบว่าเม็ดผักชีร้อยกรัม ถูกสุด

ตอบอันเนี้ย อบเชยร้อยกรัมถูกสุด
งั้นพี่ตอบว่าเม็ดผักชีและอบเชยสองอันนี้

เม็ดผักชีตราข้าวทองร้อยกรัม
เลือกเป็นคำตอบแรกนะคะในตัวช่วยนะคะ

ต่อไปเป๊กจะเฉลยอันของพี่ธง

อบเชยร้อยกรัมราคาอยู่ที่
ราคาอยู่ที่

นี่คือคำตอบจากตัวช่วยพี่ที่ได้ตอบได้สองครั้งนะ

ระหว่างเม็ดผักชีร้อยกรัมกับอบเชยร้อยกรัม

เม็ดผักชีถูกที่สุดอยู่

และโป๊ยกั๊กที่พี่ไม่ได้เลือก

ต้องแพงกว่ายี่สิบเอ็ดบาทนะคะพี่ขา

มายืนจับมือกันตรงนี้เลยค่ะพี่คะพี่ขา
พี่จะสูญเงินทั้งหมดเลยหรือเปล่า

ถ้าถูกกว่านี่กรี๊ดเลยนะ

แล้วถูกกว่าคิดทำไมล่ะเรากลับบ้าน

ถ้าถูกกว่าพี่เสียตัวช่วย

โป๊ยกั๊กหนึ่งร้อยกรัมต้องแพงกว่ายี่สิบเอ็ดบาท
และราคาอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด